ไปเจอน้องมุกมาวันก่อนนะคะที่ฉันไปออกงานแล้วก็ไปเจอน้องมุกมา
แล้วก็ไม่ได้เจอมุกคนเดียวไปเจอน้องทอยปฐมพงศ์มาด้วย
คู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นคู่รักคู่ใหม่ขวัญใจ
รุ่นเขาเลยนะคะก็เปิดตัวกันไปแล้วแหละว่าเป็นแฟนกันเนาะ
ความหวานของทั้งคู่ก็ทวีคูณกันขึ้นเรื่อยค่ะ
วันก่อนอย่างที่บอกไปว่าเจอกันทั้งคู่ตัวจริงน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
ก็เลยถือโอกาสอัปเดตความสวีทมุ้งมิ้งของคู่นี้กันหน่อย
ว่าตอนนี้ทั้งทอยทั้งมุกรักลงล็อกกันสักขนาดไหนแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผลงานของน้องมุกเนี่ย
ต้องเปลี่ยนมารับงานแรงเซ็กซี่มากขึ้นด้วย
ไม่ได้เป็นแบบนักเรียนใสแล้วจะหวงห่วงกันขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ดีครับไปในทิศทางที่ดีเราไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแล้วก็
ว่าเขาเรียกว่าอะไรมาเอา

กันเราก็เลยสบายใจ สบายใจค่ะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยได้ทะเลาะกันแบบเขาก็เป็นคนใจเย็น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

คือพอเป็นงานแหละครับมันเป็นบทบาทที่ได้รับอยู่แล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคก็โอเคไม่ได้ติดอะไร

ต่อให้ขอแล้วถ้าเขาแบบไม่โอเคหนูก็ไม่สนใจ

แต่ว่าตัวหนูเองอาจจะแบบอาจจะดูตัวเองมากกว่า
ส่วนใหญ่หนูก็จะแบบเซฟตัวเองประมาณนึงอยู่แล้ว
เป็นแฟนกันอยู่ในวงการแบบนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า

ก็ควรจะสนับสนุนซัพพอร์ตกันแบบนี้ไปเรื่อย

จะมาขัดมาขวางกันยังไม่ควรนะคะ